คุณถามคุณก่อนคุณเคยไปใช้บริการร้านยัง ไปเคยไปใช้บริการร้านกาแฟแบบนานๆไหม? ยัง
ไปนั่งทำรายงานทำนู่นทำนี่คุยกับเพื่อนคุยงานอย่างนี้
ทานโทษนะคะบางวันเนี่ยเจ้าของร้านเกือบจะไล่เพราะนั่งตั้งแต่เช้า

นั่นเกือบเหรอที่นี่ไล่แล้วเป็นคลิปด้วย
ธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีเจ้าของร้านกาแฟออกมาไล่ลูกค้านะคะ
ด้วยเหตุผลที่บอกว่าลูกค้าคนนี้สั่งกาแฟแก้วเดียวแต่นั่งนานเกินไป
ถึงขั้นเดินมาดึงปลั๊กออกเลยปลั๊กคอมพิวเตอร์
เกิดการปะทะคารมกันด้วยดูคลิปค่ะ
เจอเจ้าของร้านทำมารยาทกับเราแบบนี้ค่ะ
เราก็ไม่โอเคเนอะอยู่ก็มาดึงปลั๊กเราออกเนอะ

ว่าเราทำธุรกิจ เราจะมาเสียค่าไฟกับค่ากาแฟแก้วหนึ่งสองแก้วของคุณมันไม่ได้
หรอก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งของลูกค้าโดยปกติ

ถ้าลูกค้าไม่มีมารยาทขนาดนี้

คุณไม่มีปากที่จะอธิบายเราดีเหรอคะ
โดยการที่คุณอยู่ก็ดึงปลั๊กเราออก
คุณก็ไปบอกลูกค้าว่าให้พัดลมสองตัวเลย
แล้วคุณก็ ชัดดาวน์เราอย่างนี้แหละค่ะ

คุณน่าจะมีมารยาทมาตั้งนานแล้ว
เนี่ยค่ะตามคลิปโยนกันไปโยนกันมาสรุป
สรุปแล้วฝั่งไหนมีมารยาทฝั่งไหนฝั่งไหนไม่มีมารยาท
กันแน่เขาก็โยนไปโยนมาเรื่องของมารยาทนี่แหละ

ลักษณะคือคล้ายกันนะคะอารมณ์ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
เนี่ยสรุปแล้วเขาก็ทะเลาะกันเนี่ยนะคะ
เอาเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านกาแฟเป็นสไตล์วินเทจนะ
ธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
คือคนที่ประสบเหตุแล้วก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์

เธอเล่าแบบนี้บอกว่าสั่งกาแฟไป
นั่งทำงานเธอบอกว่าเธอนั่งทำงานอยู่อย่างนั้นเนี่ย

จู่เจ้าของร้านที่สวมเสื้อยืดสีดำเนี่ย
เดินมาแล้วก็มาดึงปลั๊กไฟของเธอออกทันที
ดึงเนี่ยไม่ว่าแต่สิ่งที่เธอบอกว่า
การใช้งานจะต้องเสียบปลั๊กเท่านั้น

ถ้าดึงออกคือทุกอย่างที่พิมพ์อยู่งานทำอยู่

เธอบอกว่าเธอโมโหตรงนี้เนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าของร้านยังมีการยกเอาพัดลม
ที่ตอนแรกพัดสายไปสายมาที่โต๊ะเธอยกไปให้ลูกค้าคนอื่น
ซึ่งมีพัดลมอยู่แล้วแล้วก็ไปพูดกับลูกค้าโต๊ะนั้นบอกว่า

ตอนนั้นเธอเริ่มสังเกตแล้วว่าเจ้าของร้านไม่พอใจเธอ
เมื่อถามเจ้าของร้านก็ตอบกลับด้วยคำพูดที่เป็นไปตามคลิป
เป็นลักษณะไม่แย่แสเธอเนี่ยเธอบอกว่าเสียความรู้สึก
ไปที่ร้านแห่งนี้ร้านจุดเกิดเหตุ
พบกับนางสาวเทียบทองช่อทัพทิม

บอกว่าผู้หญิงที่สวมเสื้อยืดสีดำ
ที่บอกว่าเป็นเจ้าของร้านที่ปรากฏอยู่ในคลิปเป็นแม่ของเธอเอง

แต่พนักงานในร้านบอกว่าลูกค้ามาที่ร้านประมาณช่วงเที่ยง
กาแฟไปหนึ่งแก้วแล้วก็ใช้ไฟของทางร้าน
ซึ่งปกติทางร้านจะมีบริการไวไฟมีอยู่แล้วเสียปลั๊กฟรีใช้ได้
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้น
แป๊บทำงานเสร็จแป๊บเดียวประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกไป
แต่ลูกค้าคนนี้เคยมาก่อนหน้านี้แล้ว
มาเป็นประจำด้วยและพฤติกรรมก็คือสั่งอาหารนิดหน่อย
อันนี้เจ้าของร้านเขาบอกนะเขาบอกเขาถามลูกน้องในร้านอะ
ผู้หญิงคนนี้สั่งอาหารนิดหน่อยแล้วก็มาแบบนี้มาใช้ไฟตลอดเลย
นั่งเงียบแล้วก็ใช้ไฟไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงเธอบอกแบบนี้
ซึ่งตอนที่มีปัญหาน่าจะเป็นช่วงประมาณห้าถึงหกโมงเย็น
เธอบอกว่าผู้หญิงคนนี้เข้ามาตอนเที่ยงนี่ไง
ฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ มานั่งทำงาน ส่วนใหญ่จะเห็นมานั่งทำงานก็เสียบปลั๊กคอมใช้ทำงาน ก็ส่วนใหญ่เท่า
ที่สังเกตมาก็ลูกค้าก็จะนั่งนานๆไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงบางทีก็ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยก็มีซึ่งทีนี้ปกติทางร้านก็โอเคที่จะให้ใช้ไฟแต่พอมันเกิดขึ้นบ่อยๆอะค่ะ ก็ อาจจะเริ่ม แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความผิดของทางร้านด้วยที่มีการ เจรจาที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อันนี้ทางร้านต้องขอโทษด้วยค่ะ
เจ้าของร้านเขาบอกขอโทษเป็นการขอโทษแทนคุณแม่นี่นะคะ
แล้วก็ฝากขอโทษผู้ใช้บริการทุกท่านด้วย
ซึ่งต่อจากนี้ไปสิ่งที่เจ้าของร้านบอกว่าจะต้องปรับปรุงคือ
การติดเงื่อนไขในการใช้ไฟฟ้าของลูกค้า
และเงื่อนไขการใช้ไวไฟของลูกค้า
เพื่อให้ลูกค้าได้อ่านแล้วก็ได้รับทราบต่อไป

คือเป็นการเสียค่าเข้าไปใช้ไฟฟ้า
เข้าไปนั่งทำงานเข้าไปคุยงานเป็นรายชั่วโมง
คุณจะซื้อหรือไม่ซื้ออันนี้แล้วแต่
เพราะคุณจ่ายค่าเช่าตามเวลาเป็นชั่วโมงไปก่อนหน้านี้แล้ว

อืมทำที่บ้านก็ได้